นายกเนี่ยอารมณ์ดีเป็นพิเศษจริงๆ

คราวนี้จับไมค์ขึ้นร้องเพลงเลย

ไทย ช่วยกันนะครับช่วยกันนะ มีเพียงสองมือ
กับหนึ่งลมหายใจ พลังคงไม่พอจะสร้างฝันให้เป็น
ไป แต่หากเราร่วมมือ ต่อเติมลมหายใจ วันที่หวังนั้นคงไม่
เวลาผมพูดเวลาผมร้องเพลงผมสะอึกใจทุกที เพราะว่าผมสงสารประเทศไทย
รือเปล่าดอกไม้สองดอกเกินไปหรือเปล่า ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเดี๋ยวแย่งงานเขาอีกไม่ได้

นายกไม่ได้ร้องแค่สองเพลงนะคุณ จริง ๆ แล้วเนี่ย มีเพลงอื่นๆใช่ไหม
เพลงแรกที่เปิดมาคือเพลงจงรัก

อย่าถามว่าฉันเป็นใคร

นายกร้องเพลงดูมีการสื่อสารเนอะ
เปิดมาด้วยเพลงจงรักอย่าถามว่าฉันคือใครในอดีต
ต่อมาด้วยเพลงยังยิ้มได้

อดีตฉันเป็นใครไม่รู้แต่ตอนนี้ปัจจุบันนี้ฉันยังยิ้มได้
ถัดมาคืนความสุขให้คนไทย
สุดท้ายก็คือเพราะเธอคือประเทศไทยนั่นเองนะคะ
และเมื่อสักครู่นี้หลังจากที่ร้องจบแล้ว
นายกรัฐมนตรีก็ยังอวยพรด้วยนะคะบอกว่าอยากให้คนไทยทุกคนมีความสุข
ร่วมมือกันทำให้ประเทศมีความสุขก่อนที่จะเดินทางกลับ

บอกว่ากระเช้าของขวัญที่หน่วยงานต่างนำมามอบให้ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่
นายกเอาไปเก็บไว้ไหน นายกก็บอกว่า
ส่วนใหญ่ก็ให้ลูกน้องที่ติดตามแล้วก็แบ่งส่วนที่เป็นดอกไม้เนี่ย
นำไปมอบให้กับทหารที่ป่วยตามโรงพยาบาลต่าง

เป็นประจำ ก็บอกว่าไม่ได้เอากลับไปเก็บที่บ้านหรอกเพราะว่ามันเยอะมาก
ก็คือเรียกว่ากระจายความสุขแบ่งปันความสุขให้กับทุกคน

แต่เมื่อวานนี้ท้ายรายการแจกการบ้านด้วยนะ

ก็บอกว่าผลเอกประยุทธ์เขียนเอกสารหนึ่งแผ่นด้วยลายมือนะ
และให้ถ่ายเอกสารแจกรัฐมนตรีทุกคนไปเป็นการบ้านช่วงวันหยุดปีใหม่
ให้ไปดูว่านโยบายแต่ละกระทรวงที่ได้รับไป
ขับเคลื่อนกับสิ่งที่นายกมีรายละเอียดตรงกันหรือไม่

โอ้โหแสดงว่ารัฐมนตรีช่วงปีใหม่ก็ไม่ได้หยุดเหมือนกัน

แล้วก็มันก็เกี่ยวยงกับผู้สื่อข่าวถามว่าปรับคณะ
รัฐมนตรีหรือเปล่าปีใหม่หลังปีใหม่นายกบอกว่าส่วนตัวไม่เคยบอก